ไปดูตำรวจเขาไล่ล่าหนุ่มคนหนึ่งอายุ สิบเก้า ปีครับขับรถตู้แหกด่านตรวจของตำรวจนะฮะสุดท้ายก็จนมุมในรถนั้นมีทั้งยาบ้าแล้วก็ไอซ์ด้วยครับ
โรงพักเมืองพัทธลุงตั้งจุดตรวจสกัดตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายบนถนนสายเขตเทศบาลเมืองถนนชัยบุรี
ขณะที่กำลังตรวจค้นรถที่ขับผ่านไปผ่านมามีรถตู้สีขาวคันหนึ่งครับ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิง เก้าสองศูนย์หนึ่ง พระนครศรีอยุธยาครับขับขับผ่านไป
แต่ก็ไม่ยอมจอดให้ตรวจนะฮะก็พยายามขับฝ่าจุดตรวจไปทำให้ตำรวจนั้นต้องขับรถไล่ตามจับ
แต่คนขับรถตู้ได้ใช้ความเร็วขับรถหนีไปนะฮะ
หนีการไล่ล่าไปตามถนนสายเพชรเกษมพัทธลุงหัดใหญ่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำรถบรรทุกนั้นปิดเส้นทางเพื่อไม่ให้ผ่านไปได้
แต่คนขับก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับนะฮะไม่ยอมหยุดขับรถไป
ขับรถตู้วกกลับไปยังพื้นที่ของอำเภอเมืองพัทธลุงอีกครั้งหนึ่ง
ระยะทางตรงนี้กว่าสี่สิบกิโลนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่นำรถไล่ตามไปอย่างกระชั้นชิด
เพื่อให้หยุดรถแต่คนขับยังไม่ยอมหยุดสุดท้ายตัดสินใจนำรถบรรทุกปิดขวางเส้นทางอีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งควบคุมตัวเอาไว้ได้ สุดท้ายทราบชื่อคนขับคือนายจิรานุวัฒน์คำสันติวงศ์อายุ สิบเก้า ปี
เป็นชาวอายุทยานะฮะเมาอยู่ครับตรวจค้นในรถพบยาบ้าใส่ถุงแบ่งขายสามสิบเอ็ดเม็ด
ยาไอซ์บรรจุถุงแบ่งขายห้าถุงตัวเองก็เมาอยู่ด้วยสุดท้ายก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ไม่รู้ว่าเมายาหรือว่าเมาเหล้านะฮะ